ก็มีผลกีฬามาฝากกันเมื่อวาน
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อย

แชมป์ที่ทราบไปก่อนอันนี้แล้วหนึ่งเกม
ก็คว้าแชมป์แบบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าแพ้ในเกมสุดท้าย

เตะที่อินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ

เรื่องของปัญหาแฟนบอลกับผู้ตัดสิน
แล้วก็มีบางคนที่ไป
ทำร้ายนักข่าวนิดหน่อยนะครับพิจิกศีรษะ
แต่ว่าก่อนเกมนี้ก็มีการขอโทษขอโพยกันนะครับ
ทั้งแฟนฟุตซอลการท่าเรือแล้วก็นักข่าวก็กล่าวขอโทษด้วยนะครับ

แล้วก็ประตูที่เกิดขึ้นเป็นท่าเรือนะครับ
ออกนำจากชวัดแจ่มกระจ่างจุดโทษจุดที่หนึ่งครับ
แล้วก็เมื่อสักครู่นะครับสารวุฒิใจเพชร
เล่นลูกคิกอินนะครับบอลไปฉลับสู่วุฒิเถื่อนกลาง

จากนั้นครับหนี สามศูนย์ จากพรมงคลศรีทรัพย์แสง
แล้วก็เริ่มต้นมาจังหวะนี้ครับในช่วงครึ่งหลังนะครับ
ไม่ถึงนาทีครับ สี่ศูนย์ ท่าเรือออกนำจากธนัญชัยชมบูรณ์ไปกันใหญ่เลยครับ
รองแชมป์เล่นแบบไม่กดดัน
ได้คืนมาสามประตูนะครับ จากสุฮุตสองลูกนะครับ โอ้โห
ห้าปีกว่านะครับ ใช่ครับ เกมแห่งศักดิ์ศรี

มาได้ในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมนะครับ ครับ
เหลืออีกนิดนึงก็เป็นว่าพอมาเขี่ยบอลก็แทบจะหมดเวลาแล้วไม่ทันนะครับ
จะตีเสมอถ้าได้เร็วกว่านี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะเสมอได้ครับ
เป็นว่าท่าเรือชนะ สี่ต่อสาม ครับ ก็ชนะชลบุรีได้ทั้งไปแล้วก็กลับ สองนัดครับ
ในฤดูการนี้ทีมที่เป็นแชมป์เอาชนะรองแชมป์ไม่ได้เลยนะครับในซีซั่นนี้ครับ
หลังจบเกมทางโค้ชหมีรักพลสายเด็ดงามหัวหน้าผู้สอนของ พี ที ที บูเอฟชลบุรีก็บอกว่า
ได้เก้าครั้งแล้วก็เป็นแชมป์แปดสมัยติดต่อกันนะครับ
โดยนายอดิศักดิเบนจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็
มอบนะครับถ้วยแชมป์นะครับพร้อมกับเงินรางวัลสองล้านห้าแสนบาทนะครับ
ปีหน้าก็มีข่าวว่าจะเปลี่ยนถ้วยรางวัลด้วยสำหรับทีมแชมป์นะครับ
การแข่งขันก็คงจะสูงขึ้นแน่นอนนะครับ
เพราะว่าคุณภาพทีมสุดจริงครับในปีนี้
และชมบุรีก็เจอโปรแกรมการแข่งขันที่หนักหน่วงทั้งทีมชาติแล้วก็โปรแกรมสโมสร
ทำให้อาจต้องมีการ ปรับตัวนะครับกับการเก็บตัวฝึกซ้อมพอสมควร

ชุดซีเกมนี่รู้สึกจะเป็นธนบูลเกษารัฐโดนดึงกางเกง

มือก็ไม่รู้จะมาเอามาปัดป้องยังไง

ถามสโมสรสมาชิกด้วยนะครับว่าพร้อมเตะกันในช่วงไหน

นครราชศรีมาครับแพ้พัทยาไทเทคไป
สามต่อหก ราชนาวีชนะนนทบุรีไปห้าต่อสี่
แล้วก็สุราธานีนะครับชนะเกษมบัณฑิตสามต่อหนึ่ง
บางกอกซิตี้เสมอกรมทางหลวงห้าต่อห้า
และศรีสะเกดเสมอสมุทรสาคร สี่ต่อ สี่

หนึ่ง สอง สาม จากฤดูการที่ผ่านมาก็แบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับ
แล้วก็ท้ายตารางครับสองทีมตกชั้นคือ

ตั้งแต่อยู่ในลีกสูงสุดไม่เคยตกชั้นเลยนะครับ

คือสองทีมเดิมที่ตกลงไปจากฤดูการที่ผ่านมา
แล้วก็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่ามภาคขอนแก่นเดิม
ก็ได้รองแชมป์ขึ้นมาเป็นสองทีมนะครับเหมือนกับเป็น
เหล้าเก่าในขวดใหม่เคยเล่นในสุดอยู่แล้วใช่ครับ
ยิงไปทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ประตูนะครับ
นัดสุดท้ายยิงหกลูกก็เลยแซงทางสุภวุฒิสุภวุฒิเนี่ยครับ
ทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูนะครับไม่ใช่ ยี่สิบสาม นะครับ

ยี่สิบสาม ดังนั้นในส่วนวุฒิเนี่ยนะครับโดนตัดไปหนึ่งลูก
มีหนึ่งเกมที่สววุฒินั้นไม่ถูกคิดประตูนะครับ
เรื่องของจำนวนประตูเนี่ยเราก็จะเช็คจากจังหวะไฮไลท์นะครับ
ก็จะมีความแน่นอนจากการดูทุกเกมย้อนหลังตลอดนะครับ
วิถีบอลเนี่ยใครเป็นคนทำประตูแล้วก็ฉลับใคร

เราก็จะมองจากเรื่องของหลักการฟุตบอลเป็นหลักอยู่แล้วนะ

ใช่ถ้าเกิดฉลับแล้วเปลี่ยนทางเนี่ยถ้าเป็นเป็นการฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองเนี่ย

เหมือนเกมเมื่อวานของสารวุฒิใจเพชรเนี่ย
ยิงเข้าไปไปฉลับทางสวพุทธเปลี่ยนทาง
เพราะบอลของสารวุฒิไม่ได้เข้ากรอบนะครับ